คลิปนี้หน่อยผมเองผมก็ยังไม่เห็นนะคลิปที่เขาบอกว่าพ่อเอาพัดลมทุ่ม เพื่อห้ามให้ลูกเนี่ยไม่ทะเลาะกันคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยล่าสุดเนี่ยพ่อเขาออกมาชี้แจงแล้วแต่จะชี้แจงว่ายังไงเดี๋ยวไปดูคลิปก่อน
ยังไง
แล้วอะไรก็ได้เลย

รู้ มันจะได้รู้ว่ากูเป็นยังไง
กูจะถ่ายรูปให้แม่มึงดู
เอานี่แหละฮะ พ่อถ่ายเองด้วยนะพ่อตั้งกล้องถ่ายตัวเองนะฮะ
คลิปนี้เนี่ยนะครับคือที่ทำเขาบอกว่าอยากให้ลูกสองคนไม่ทะเลาะกัน
จับพัดลมทุ่มตั้งหลายครั้งตะก้าปลาใส่พูดจาก็หยาบคาย
แล้วก็ตะคอกใส่เด็กแม้ว่าเด็กจะเลิกทะเลาะกัน
นิ่งแล้วก็ตามแต่พ่ออารวาสไม่หยุด
เจ๊ม้อยวีพลัสครับเอาคลิปนี้มาแชร์
แล้วก็ระบุข้อความว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ไม่ควรทำ
พฤติกรรมเช่นนี้ต่อหน้าเด็กขอให้หยุดการใช้ความรุนแรงในครอบครัว
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม
หลังจากคลิปนี้นะฮะถูกแชร์ในโซเชียลมีเดียนะครับ
โอ้โหวิจารณ์กันซะเละเลย
พ่อเลยทำคลิปขอโทษสังคมแล้วนะ
บอกว่าไอ้คลิปที่ทำนะครับที่ใช้ความรุนแรงกับลูก

อ๋อ เป็นการ แสดง อะไรนะฮะ เป็นการ แสดง
คือไม่ได้ทำร้ายลูกจริงแต่ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย
เพราะอยากดังอยากดังเพราะจนไง
จนก็เลยอยากดังคงหวังว่าเดี๋ยวอาจจะแบบ
มีอะไรเข้ามาแล้วบ้างเอาลองฟังพ่อเขาหน่อย ค่ะ
แล้วก็สื่อต่างนะครับ
ที่เมื่อวานผมได้โพสต์คลิป ที่เป็นความรุนแรงนะครับ
ที่ฟางพัดลม ที่ดุด่าลูก
จริงๆแล้วเป็น ผมจะอธิบายว่าเป็นการแสดงจริงๆนะครับ
แต่อาจจะทำแบบผิดไปหน่อยคือว่าเป็นความรุนแรงนะครับ
แต่ไม่ได้ทำร้ายลูกนะครับ
นี่เต็มยืนให้ให้สื่อดู
นี่นะครับ ไม่ได้มีการทำร้ายลูกจริงๆ
เพราะลูกไม่มีร่องรอยอะไรเลย
โอ้คือก็ดีแล้วที่ไม่ทำร้ายลูก
แต่ว่าต้นเรื่องที่เอามาลงเจ๊ม้อยวีพลัสก็
เอาคลิปขอโทษนี้มาแชร์ต่อแล้วก็ระบุข้อความอีกนะบอกว่า
พ่อที่ฟาดพัดลมลงพื้นต่อหน้าลูกออกมาขอโทษ
บอกว่าแค่ทำคลิปนะฮะ
แต่คุณทราบไหมว่ามันกระทบกระเทือนจิตใจเด็ก

อันนี้เขาก็ฝากไว้ในเจ๊ม้อยวีพลัสครับ